คุณผู้ชมครับการเมืองไทยเรื่องการเลือกตั้งเนี่ยนะฮะ

พฤษภาคมอย่าว่าแต่วันเลือกตั้งเลยคุณรัชพร
วันสมัครสอสอยังไม่ถึงเลย สามเมษายน อ๋อจริง

ใช่แต่ทีนี้ตอนนี้เขาเขาเริ่มแบบคิดสมการสูตรจับคั่วเลือกตั้งอะไรไปต่างนานา
ว่าคั่วนั้นคั่วนี้ต่างนานา
โดยเฉพาะหลังจากที่คุณทักษิณชินวัฒน์อดีตนายก

บอกผมก็พร้อมจะกลับเมืองไทยนะ

มารับโทษมาติดคุกด้วยไม่ต้องนิรโทษกรรมอะไรให้ด้วย
คนก็เลยเอ๊ะหรือว่าเพื่อไทย
ถ้าตามคาดคือจะได้เสียงเยอะที่สุดในการเลือกตั้งสส
อาจจะยอมให้พลังประชารัฐของบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
ที่ชูเรื่องก้าวข้ามความขัดแย้งเนี่ย
จับมือกันแล้วให้บิ๊กป้อมเป็นนายกหรือเปล่า
แต่เขาบอกมันเป็นตัวเลือกสุดท้ายไม่ใช่เหรอพี่อุ๋ย
ก็วันนี้ทั้งเพื่อไทยทั้งคุณทักษิณ
วันนี้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้หมดเลยนะฮะ

และที่สำคัญมีคนไปถามบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันโอชาน้ำมนตรี

ตู่จะว่ายังไงเราไปฟังนะฮะ วันนี้ ต้องขอโทษนะเพราะว่าวันนี้นายกทำหน้าที่อยู่นะ การเมืองก็ไม่ควรจะถามนายกตรงนี้นะ ว่าไปดูแล้วกันก็ถาม อ่า
พลเอกประยุทธ์บอกคือวันนี้ทำหน้าที่นายก
แต่ว่านายกซอฟต์นะวันนี้เขาบอกขอโทษนะ
แต่วันนี้ทำหน้าที่นายกอยู่ก็ไม่น่าจะมาถามเรื่องการเมืองตอนนี้เนอะ

นี่นะฮะ บอกปฏิบัติหน้าที่นายกอยู่วันมรืน

ก็คอยถามวันนั้นก็แล้วกันในฐานะ สมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติอะ

ขณะเดียวกันนะครับวันนี้แกนนำพรรคเพื่อไทยนะฮะ
ออกมาพูดถึงเรื่องนี้เช่นกันนะครับ

วันนี้กล่าวฝากไปถึงคุณวิรัตรัตนเศรษฐ์

ไม่คือเอาจริงคือเราก็ได้ยินข่าวนี้มาตั้งแต่ก่อนยุบสภานั้นมา
แล้วพี่อุ๋ยจำได้ไหมที่เขาลือพูดกันอะ

มัน อ่านี่ไง วันนี้คุณภูมิธรรมเลยออกมาแถลงข่าวเลย ใช่ นี่ไง
ว่า บอกคุณวิรัติฝันกลางวันหรือเปล่า

เพราะคณะกรรมการบริหารภักดิ์เพื่อไทยเท่านั้น
ที่จะมีอำนาจตัดสินว่าจะร่วมมือเป็นรัฐบาลกับใคร

ขอให้ประชาชนเทคะแนนเสียงให้พักเพื่อไทย
ให้ได้สามร้อยสิบเสียงสสขึ้นไป
เพราะพักเพื่อไทยรู้ว่าปัญหาของประเทศเนี่ย
คือสวสองร้อยห้าสิบเสียงในการโหวตเลือกนายก
และถ้าพักเพื่อไทยจะจับมือกับพักไหน
ต้องเป็นฝั่งประชาธิปไตยเท่านั้น
ส่วนแคนดิเดตนายรัฐมนตรีของภักดิ์เพื่อไทย
จะมีความชัดเจนก็คือวันยื่นบัญชีรายชื่อ
พร้อมกับชื่อแคนดิเดตนายก
วันที่สี่เมษายนนี้จะชัดเจน นะครับอันนี้ก็คือต้นตอของการสิ่งที่คุณวิรัตพูด ผมอยากจะเรียนถามคุณวิรัตว่าคุณวิรัตฝันกลางวันไปหรือเปล่า พรรคเพื่อไทย โดยกรรมการบริหารไม่เคยมีมติอย่างนี้เลย วันนี้เราเดินมั่นคงที่จะให้ได้พรรคเดียว
มีคะแนนเสียงเพื่อจะต่อสู้กับอำนาจของสวในการที่จะจัดตั้งรัฐบาล เราไม่เคยตกลง ไม่เคยจัดการ ไม่เคยประสานงาน
กับคุณวิรัติหรือกับใครทั้งสิ้น

ขณะที่ทางพรรคภูมิใจไทยนะฮะ

พูดถึงกระแสข่าวลือเรื่องดิวระหว่างเพื่อไทยกับพลังประชารัฐให้บิ๊กป้อมเป็นนายกเหมือนกัน นะ
แล้วก็ลือไปถึงขั้นว่าจะมีภูมิใจไทยเนี่ยไปร่วมอยู่ในสมการสูตรจัดตั้งรัฐบาลแบบนี้ด้วย
คุณอนุทินบอกว่ายังไม่มีการพูดคุยอะไรกันนะฮะส่วนจะมีโอกาสมีความเป็นไปได้หรือไม่
ขอให้รอดูทิศทางหลังเลือกตั้งออกมาผลเลือกตั้งออกมาเนี่ยทุกอย่างมันจะชัดเจนเอง
ภาพการไปทานข้าวกับพลเอกประวิตรนี่ไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะทำงานมาด้วยกันตั้งสี่ปี ค่ะ
คือไม่ใช่ว่าข้ามฟากไปกินข้าวกันเมื่อไหร่คุณอนุทินบอก เออนี่เป็นรัฐบาลด้วยกันมาสี่ปี ค่ะ
กินข้าวด้วยกันไม่ได้แปลกอะไร มีการคุยดีลลับกันจริงไหม คุณอนุทินบอกถ้าจะคุยกันดีลลับ อืม
ในการจับมือเป็นคู่รัฐบาลอะไรในการเลือกตั้งจริงๆอะ ไม่นั่งคุยกัน เจ็ดแปด คนแบบนี้หรอก
ยืนยันว่า โดย เรื่องของการจับขั้วรัฐบาลเนี่ยพรรคภูมิใจไทยยึดหลักก็คือ
พรรคไหนได้สอสอมากเป็นอันดับหนึ่ง เขามีสิทธิ์ในการจัดตั้งรัฐบาลก่อน ค่ะ อ่า
ถ้าพักอันดับหนึ่งจัดตั้งไม่ได้ พักอันดับสองก็ไปฟอร์มทีมจัดตั้ง ค่ะ
ถ้ายังตั้งไม่ได้อันดับสามอะไรก็ว่ากันไป
แล้วถ้าเกิดมันจะรับจริงๆก็เป็นเรื่องที่เราก็พูดจา บนโต๊ะอาหารนะเป็นเป็นเป็นเรื่องปกติ
เรื่องอื่นก็พูดตั้งเยอะใช่ไหม มันไม่ใช่เป็นเป็นการรับประทานอย่างเป็นทางการ
แล้วถ้าเกิดมันจะรับจริงทำไมจะรับไม่ได้ อันนี้แสดงว่าไม่มีความลับอะไร
รูปถึงออกมาแล้วก็ไม่ได้มีการโวยวงโวยวายอะไรปกตินะครับ
คือคนที่จะตอบคำถาม เกี่ยวกับเรื่องของการจับคู่อะไรต่างนานาได้อีกทางหนึ่ง
ไม่รู้อันนี้จะเกี่ยวข้องหรือเปล่านะ เพราะทางเพื่อไทยเขาก็ยืนยันว่าไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับทางพรรคเขานะ ค่ะ อื
แต่วันนี้คุณทักษิณชินวัฒน์นะฮะวันนี้โพสต์ในทวิตเตอร์ส่วนตัวไว้
ตอนช่วงบ่ายนะฮะ นี่โพสต์บอกตอบวิรัตเรื่องยกตำแหน่งนายกให้ป้อม
หนึ่งผมไม่ได้มีอำนาจในพักเพื่อไทย
สอง ผมไม่เคยสื่อสารกับคุณวิรัตมานานมากแล้ว
อีกทั้งไม่เคยคุยกับพลเอกประวิทย์มาสิบเจ็ดปีแล้ว
เชื่อว่าพักไม่โง่พอที่จะยกตำแหน่งนายก ให้ป้อม
โอ้พูดอย่างนี้เลยเหรอ คะ อ๋อ อันนี้ คุณทักษิณโพสต์นะ แต่ความจริงถ้านับอายุเนี่ยคุณทักษิณเขาเป็นรุ่นน้อง
บิ๊กป้อมพลเอกประวิตรนะบิ๊กป้อมเจ็ดสิบเจ็ดคุณทักษิณเจ็ดสิบสอง
ถ้าเตรียมทหารเนี่ยบิ๊กป้อมเตรียมทหารรุ่นหกคุณทักษิณเตรียมทหารรุ่นสิบ
แต่ว่าเขาใช้ข้อความลักษณะแบบนี้อันนี้ก็เอาความเคลื่อนไหวมาให้ดูกัน
เกี่ยวกับเรื่องการเมืองเรื่องที่ว่าเพื่อไทยพลังประชารัฐเนี่ย
เขาจะมีดงมีดิวอะไรกันจับคู่รัฐบาลแล้วให้บิ๊กป้อมเป็นนายก
แม้เสียงจะได้น้อยกว่าอะไรก็ตามเนี่ยนะฮะ
ไปดูบรรยากาศหาเสียงวันนี้กันหน่อยนะคะ
บางพรรคนี่เขาบอกว่าเริ่มร้องเรียนมีการทุบทำลายป้ายหาเสียงกันด้วยนะ
พรรคชาติพัฒนากล้าวันนี้เปิดตัวผู้สมัครสสโคราช สิบหก เขต
เขาบอกว่าไม่ธรรมดาเลยจริงๆเพราะจัดสังเวียนสู้ศึก
ประเทศไทย
พักภูมิฉันก็รู้ว่าการให้สี่ตัวก็มีการทุกคนที่ดีกว่า
เออ

กลับกันได้เลยครับ
โอ้โห
เป็นยังไงคะยกสังเวียนมาไว้ที่โคราชเลยนะคะสำหรับพรรคชาติพัฒนากล้าค่ะ
มีเป้าชกให้ว่าที่ผู้สมัครสอสอโคราชทั้งสิบหกเขตแนะนำตัว
แล้วก็ชกเป้าหมายเพื่อชัยชนะด้วยนะคะ
มีนายสุวัสดิลิปตะพันลบประธานพักเป็นโปรโมเตอร์
เรียกเสียงเชียร์จากแฟนคลับได้อย่างล้นหลามเลย
เพราะว่าลีลาของโปรโมเตอร์นี่ไม่ธรรมดาจริง
หลังจากนั้นเนี่ยเปิดตัวอย่างฮือฮาไปแล้วนะคะ
ก็พาผู้สมัครกราบศักระอนุสวรีเท้าสุรนารีและพระชัยเมือง

ซึ่งนายสุวัสดิ์ก็บอกว่าพรรคเนี่ยมุ่งมั่นเลยที่จะทวงแชมป์พื้นที่คืนจากที่โคราช
ผลักดันนโยบายโคราชโนมิกส์บนแนวคิดงานดีมีเงินของไม่แพง
อยากได้สสสมัยหน้าชาติใช่ไหมครับของโคราช โอ้ถ้าได้อย่างนั้นยิ่งดีเลยเพราะว่าสมัยท่านชาติชายเป็นหัวหน้าพรรคตอนนั้น ก็สิบหกแบบนี้นะ แล้วเราก็ไม่คิดกันมาก่อนเลยนะ
ส่วนพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพักเสรีรวมไทยนะคะ
วันนี้ขึ้นรถไฟฟ้าใส่ยีนมาเลยนี่
มาช่วยนายกสิติกมลนาวินว่าที่ผู้สมัครสสเขตคลองเตยวัฒนาหาเสียงนะคะ
ก็ อย่างที่บอกใส่กางเกงยีนนี่ตืดบัตรขึ้นรถไฟฟ้าจากอโศกไปพร้อมพงษ์เสนอนโยบายพรรค
แล้วก็ขอฝากนายกษิติเป็นตัวแทนในสภา เพราะดูแลประชาชนมาอย่างต่อเนื่อง
และจากการลงพื้นที่หาเสียงหลายพื้นที่ประกอบกับการทำงานที่ผ่านมาเนี่ย

วันนี้ว่าที่ผู้สมัครบอกว่าต้องช่วยดูหน่อยแล้วนะ
นี่ไงเห็นป้ายไหมคะทำไมป้ายถูกทุบทำลายหลายจุดเลยอะ
นายพงศิลป์เสนพงศ์ว่าที่ผู้สมัครสสนครศรีธรรมราชอะ
น้องชายของนายเทพไทยอดีตนักการเมืองไปแจ้งความเลยนะ
ไปแจ้งที่สพเชียรใหญ่บอกนี่ป้ายหาเสียงรวมไทยสร้างชาติ
ติดตั้งอยู่ริมถนนหลายสายที่อำเภอเชียนใหญ่
ถูกมือไม่ดีที่ไหนก็ไม่รู้เอาของมีคมมากรีดซะเละไปหมดเลยอะ
ต้องยกป้ายทิ้งเสียหายไปหลายป้ายเลย
ส่วนป้ายหาเสียงของว่าที่ร้อยตำรวจเอกหญิงไอรดาบำรุงรัก
ว่าที่ผู้สมัครสสกทมเขตบางนาพระโขนงหายค่ะ
นี่ ไม่ได้ทำลายนะหายไปเลยแล้วดูจากกล้องวงจรปิด
ขี่จักรยานเอาป้ายไปไหนอะ แกะป้ายไปตอนสามทุ่มวันที่สิบแปดมีนาคมค่ะ อืม
ก็เลยถามเจอตัวนะลุงลุงเอาป้ายไปไหน
ผมชอบลุงตู่ ชอบลุงตู่ก็เลยอยากได้ป้ายของผู้สมัครที่สนับสนุนลุงตู่ ชอบบิ๊กตู่
เก็บไว้เป็นที่ละลึกจะได้เห็นที่บ้านทุกวัน
แต่รูปไม่ใช่รูปลุงตู่ไง อันนี้เป็นผู้สมัครในในพรรคของลุงตู่
คือจะได้เห็นที่บ้านทุกวันแต่มันไม่ใช่รูปลุงตู่เป็นว่าที่ผู้สมัคร
เขาก็เลยไม่ติดใจเอาความแต่เขาก็ฝากเตือนมานะคะว่าเอออย่าเอาไป
คือยังไงเดี๋ยวให้เสร็จเลือกตั้งก่อน ค่อยเอาไป
ภายในเมื่อไหร่ใช่ไหมช่วงนั้นแล้วไปช่วยผู้สมัครหรือว่าพรรคคนต่าง
เขาเก็บป้ายได้ คอยไปขอเอาแต่ตอนนี้อย่าเพิ่ง
เอ้า ส่วนนี้เลยนะคะนายองค์อาจคล้ามไพบูลย์รองหัวหน้าพรรค
และว่าที่ผู้สมัครนะคะมาเปิดนโยบายกรทมวันแรกที่แยกศรีนุช

ใช่ถนนอ่อนนุษย์ตัดกับถนนศรีนครินทร์นี่
ตามสีฟ้ามาเลยนะคะสีประจำพัก
เขาก็ตั้งเวทีรถโมบายหาเสียงขนาดใหญ่ตรงข้ามตลาดเอี่ยมสมบัติ
ก็ขอคะแนนเสียงสนับสนุนทุกเขตแหละ

ชูนโยบายต่อสู้ยาเสพติดไม่เอากัญชาเสรี
เอื้อพักการเมืองและนายทุนต้านทุจริต
แก้วิกฤตเศรษฐกิจแบบไม่ขายฝัน
อืม ก็อย่าลืมนะฮะ
วันเลือกตั้งนะครับสิบสี่พฤษภาคมวันอาทิตย์

เลือกตั้งล่วงหน้าวันอาทิตย์ที่เจ็ดพฤษภาคม

เมษายนนี้เดี๋ยวเริ่มรับสมัครสอสอเขต

เมษายนก็เริ่มรับสมัครสอสอบัญชีรายชื่อ
พร้อมกับยื่นชื่อของแคนดิเดตนายกของแต่ละพัก

ติดตามการเลือกตั้งสสหกหกกับไทยรัฐทีวีกับไทยรัฐกรุ๊ปนี่แหละ
ไทยรัฐกรุ๊ปผนึกกำลังกับสามสื่อนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ฮะเราผนึกกำลังกันเลยนะฮะทั้งสามสื่อ
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง

ลุยนำเสนอเนื้อหาเลือกตั้งแบบจัดเต็มทุกช่องทางเข้มข้นแปลกใหม่รู้ใจคนไทยมากที่สุด
ยกทัพทีมข่าวนะฮะทีมงานต่างนำเสนอข่าวเลือกตั้งที่เข้มข้น
ภายใต้แคมเปญเลือกตั้งหกหก
แฮชแท็กเริ่มใหม่ไทยแลนด์กับไทยรัฐ นี่เห็นไหมฮะ เออ
คุณรัชพร คุณเขมสรคุณคิงพีรวัตรแล้วเห็นคนขวาสุดนั้นไหม คุณจอมขวัญเหลาเพชรนะฮะ พี่จอมขวัญ
มันแน่ นี่ฮะเซอร์ไพรส์ใหญ่ตอกย้ำการเป็นสำนักข่าวอันดับหนึ่งของไทยในทุกแพลตฟอร์ม
กับการหวนคืนจอไทยรัฐทีวีของจอมขวัญเหลาเพชร ที่จะมาเปิดศึกเข้มข้น สี่ เวที เดินสายดีเบตเลือกตั้งใหญ่ระดับประเทศ
ที่คนไทยหลายคนรอคอยนะครับ เสริมทัพด้วยปรากฏการณ์ใหม่ของคอนเทนต์ในช่องทางต่างๆนะฮะ
วิดีโอพอดแคสต์ชวนคุยเรื่องราว insight การเมือง
แล้วก็ไฮไลท์สำคัญในวันเลือกตั้งนะฮะคือไทยรัฐทีวีได้เตรียมรายการพิเศษเอาไว้ถ่ายทอดสดเกาะคูหา
เลือกตั้งหกหก วันอาทิตย์ที่สิบสี่พฤษภาคมนี้นะครับ ค่ะ
ไม่ต้องไปไหนเลย รายการพิเศษของเราตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ ค่ะ
นี่ฮะผู้ประกาศข่าวของเรา อยู่ครบแน่นอนนะฮะท่านผู้ชมครับอยู่ครบแน่นอน
แล้วก็จะมีกูรูทางการเมืองชื่อดังนะฮะมาวิเคราะห์ผลการเลือกตั้งในวันนั้นด้วยนะฮะหรืออีกช่องทางสำหรับชาวออนไลน์นะครับติดตามผลการนับคะแนน
หกหก นี่ทุกช่องทาง
ชอบแฮชแท็กจังเลย เริ่มใหม่ไทยแลนด์กับไทยรัฐ มันฟังดูสดใสไงไม่รู้นะ
ตั้งแต่วันนี้ทุกช่วงข่าว ไปถึงวันเลือกตั้ง นะคะ
แล้วเดี๋ยวนี้ฮะพบกันตลอดทุกเวลาเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องการเลือกตั้งหกหกนะ
ต้องติดตามนะคะ เอาคุณผู้ชมมาอีกหนึ่ง ครับ